สถานการณ์ของโควิดสิบเก้าที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในบ้านเราในวันนี้เนี่ย
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
แล้วรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีก็จำเป็นต้องใช้กฎหมายพิเศษ
เพื่อควบคุมสั่งการนะฮะในการที่จะระดมสรรพกำลัง
ในการที่จะบัญชาการแก้ไขปัญหากัน
เมื่อวานนี้ถ้าเปรียบไปก็เหมือนกับพลเอกประยุทธ์
นายรัฐมนตรีเนี่ยแจ้งเพื่อทราบ

จะประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินตามพรกรฉุกเฉินนะ
ที่แจ้งก่อนก่อนที่จะให้พรกรฉุกเฉินมีผลบังคับใช้
คือสองวันนี้ทางรัฐบาลบอกว่าคือตั้งใจจะให้ประชาชนเตรียมตัว
ส่วนวันนี้ก็เหมือนกับการเปิดฉากเปิดม่านอย่างเป็นทางการ
ผลเอกประยุทธ์ออกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ได้พูดถึงความจำเป็นในการต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะ
พลเอกประยุทธ์พูดอยู่ในภาพรวมใช่ค่ะอ่าจำเป็นต้องให้อ่า
กฎหมายต่างที่อยู่กับรัฐมนตรีมาอยู่ที่นายกในการที่จะบริหารจัดการ
หลัดกระทรวงที่เกี่ยวข้องจะมาเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์นะฮะ
มีประหลัดกระทรวงสาธารณสุขพาณิชย์ต่างประเทศมหาดไทยและผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ใช่ค่ะ ที่เหลือเดี๋ยวจะมีออกมาว่ามีเรื่องอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่
เพื่อจะได้เป็นข้อห้ามข้อบังคับหรือว่าขอความร่วมมือกัน
ซึ่งในวันนี้ก็มีข้อกำหนดออกมา
แถลงโดยอาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี

ฟังท่านนายกที่วันนี้ได้พูดถึงเรื่องการประกาศ
สถานการณ์ฉุกเฉินตามพรกฉุกเฉินก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ผมขอเตือนกลุ่มคนที่จะฉวยโอกาส หาผลประโยชน์บนความทุกข์ร้อน ความเป็น
ความตายของประชาชน ให้รู้ไว้ว่าอย่าคิดว่าจะหลุดพ้นไปได้ ผมจะทำทุกอย่างที่จะใช้กฎหมายจัดการกับคนเหล่านี้อย่างรวดเร็วเด็ดขาดและไม่ปราณี มาตรการต่างๆที่รัฐจะออกมาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อร้ายนี้ จะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น อาจจะส่ง
อย่างเคร่งครัด เนื้อหาสาระที่พลเอกประยุทธ์พูดในวันนี้เนี่ยบอกชัดก็คือว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในไทย
มันอาจจะรุนแรงและเลวร้ายกว่าในปัจจุบัน
เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องขอความร่วมมือจากประชาชน
ด้วยการใช้ กฎข้อบังคับข้อห้ามหรือว่าขอความร่วมมือต่างๆตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินโดยพระราชกำหนด บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะแล้วก็ที่เป็นห่วงมากนะที่ผมฟังนะคือพลเอกประยุทธ์เนี่ย
กักตุลสินค้าการเอาเปรียบประชาชนในช่วงเวลานี้นะครับ
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะ คุณอนุทินบอกว่า
จะสามารถควบคุมการแพร่ระบาด
และภายในสามสัปดาห์น่าจะควบคุมตัวเลข
ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยได้
ขณะที่ พลเอกพรพัฒน์เบญยศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ท่านก็มาเข้าพบนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่ตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาลด้วยนะครับ
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ได้ประกาศแต่งตั้งผู้บัญชาการฐานสูงสุด
ให้เป็นหนึ่งในผู้รับผิดชอบการแก้ไขปัญหาโควิดสิบเก้าด้วยนะฮะ
เกี่ยวกับด้านความมั่นคงและปัญหาอาทยากรรมทุกประเภท
โดยมีตำรวจแล้วก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นฝ่ายสนับสนุน
ส่วนประหลัดกระทรวงอีกสี่กระทรวงนะครับประหลัดกระทรวงสาธารณสุขพาณิชย์มหาดไทย
แล้วก็ต่างประเทศเขาก็จะทำหน้าที่ในการควบคุมดูแลบริหารส่วนงานราชการ

ใช่ค่ะเขาใช้คำว่าเป็นหัวหน้างานในส่วนต่าง
สาเหตุที่ต้องมีการแต่งตั้งประหลัดกระทรวงไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมาเป็นหัวหน้างานในส่วนต่างๆเหล่านี้
ก็เพราะว่ากฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องแต่งตั้งค่าราชการประจำของกระทรวงนั้น
ที่มีตำแหน่งสูงกว่าอธิบดีซึ่งก็หมายถึงประหลัดกระทรวงก็มาเป็นหัวหน้างานในส่วนงานต่างนะคะ
คือหลังจากที่นายกรัฐมนตรีออกมาแถลงภาพรวมของการประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉิน
คนที่ออกมาแถลงต่อแล้วต้องบอกเลยว่าคือฟังแล้วชัดฟังแล้วชัดเรื่องของข้อกฎหมาย
ทำไมนายกออกมาบอกก่อนล่วงหน้ามีผลบังคับใช้วันมารืนคือยี่สิบหก
มีนาคมรองนายกวิศนุก็บอกว่าคือรัฐบาลตั้งใจให้ประชาชนมีเวลาเตรียมตัว

แล้วก็บอกเลยว่าคำถามที่ประชาชนสงสัยว่าเมื่อมีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินแล้ว
กระทบอะไรกับฉันบ้างจะส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตประจำวันของฉันบ้าง
เคอร์ฟิลล์ไหมคำตอบมีอยู่ในข้อกำหนดที่อาจารย์วิศนุได้มีการแถลงไปนะคะ
คือใช้คำว่าข้อกำหนดนะคะมีข้อกำหนดประมาณสักสิบเจ็ดข้อได้
ที่บอกเลยว่าประชาชนทำอะไรได้บ้างบอกว่ามีสามอย่างย่อยก็คือห้ามทำให้ทำควรทำ

เขาใช้คำว่าเป็นข้อกำหนดนะคะห้ามทำให้ทำควรทำมาไล่ดูค่ะ
ทำมีหกข้อด้วยกันเริ่มจากข้อกำหนดเรื่องการห้ามเข้าและปิดพื้นที่เสี่ยง
ต่อการติดต่อโรคโดยทุกจังหวัดต้องปิดสนามมวยสนามกีฬาสนามแข่งขัน
สนามเด็กเล่น และสนามม้า และห้ามทุกคนเดินทางเข้าไปในพื้นที่เหล่านี้
แต่จะได้รับการผ่อนผันตามประกาศของผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดค่ะ
นอกจากนั้นนะคะในพื้นที่กรุงเทพนนทบุรีปฐุมธานีนครปฐม
สมุทรปราการ สมุทรสาคร ยังมีข้อกำหนดในการห้ามเข้าพื้นที่
และปิดสถานที่เพิ่มเติมนะคะซึ่งก็คือผับสถานบริการ
ส่วนสถานที่ต่อไปนี้ ให้ทุกจังหวัดพิจารณาตามความเหมาะสม
คืออาจจะปิด หรือเปิดให้บริการเฉพาะบางส่วนก็ได้แต่ต้องคำนึงถึงความเสี่ยงต่อการ
จำหน่ายสินค้าที่จำเป็นประกอบด้วย ห้างสรรพสินค้า ตลาด แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ
พิพิธภัณฑสถาน ห้องสมุด ศาสนสถาน และสถานีขนส่งหรือโดยสารค่ะ นี่นะคะ ครับ
ส่วนการเดินทาง มีข้อกำหนดปิดช่องทางเข้าออกประเทศทั้งทางอากาศ
ทางน้ำและทางบก
ยกเว้นยกเว้นผู้ขนส่งสินค้าตามความจำเป็น
ผู้ควบคุมยานผ่านะที่มีเวลาเข้าออกชัดเจน
คณะทูตคณะกงศุลองค์การระหว่างประเทศ
บุคคลมีสัญชาติอื่นก็ต้องมีใบอนุญาตทำงาน
ส่วนคนที่มีสัญชาติไทยถ้าต้องการกลับประเทศไทย
ต้องสถานทูตและต้องดำเนินการตามขั้นตอนให้ถูกต้องนะคะ
นี่ นอกจากนี้ค่ะมีข้อกำหนด คือ ห้ามกักตุนสินค้า
เฉพาะยาเวชพันธุ์อาหารน้ำดื่ม
ส่วนนี้ห้ามกักตุลโดยเด็ดขาดนะคะอันนี้คือเด็ดขาดเลยนะคะ
อกจากนี้จะมีในส่วนที่เป็นรายการสินค้าควบคุม
หน้ากากอนามัยเจลล้างมือ
ให้ปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องก่อนหน้านี้ค่ะ
ตัวอย่างเช่นจะต้องควบคุมคุณภาพการผลิต
จะต้องจำหน่ายตามราคาที่กำหนดห้ามขายเกินราคา
แล้วก็ต้องมีการควบคุมการส่งออกไปนอกราชนาจักร
ข้อต่อไปคือห้ามชุมนุมค่ะ
ไม่ให้มีการชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมในสถานที่ที่แออัด
กระทำการอื่นใดที่เป็นการยุโยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย
ส่วนห้ามทำข้อสุดท้ายนะคะคือเรื่องของการเสนอข่าว
เสนอข่าวที่ไม่เป็นความจริงเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
โดยสอชจะเป็นศูนย์กลางการแถลงหรือชี้แจงข่าว
และถ้าจำเป็นอาจขอความร่วมมือจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยค่ะ
สิ่งต่างเหล่านี้คือห้ามทำครับ
ทีนี้ค่ะข้อห้ามทั้งหมดนี้นะคะ
ถ้าใครฝ่าฝืนถือว่ามีความผิดตามพรกรฉุกเฉิน
มีโทษทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะมีโทษระวังคุก
ระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ นี่ค่ะโทษหนัก นะคะโอ้โห ครับ
ก็ประกาศวันนี้เนี่ยมีผลพรุ่งนี้นะฮะยี่สิบหกมีนาคม
มีผลตั้งแต่หลังเที่ยงคืนคืนนี้เลยนะคะ
ก็หลังจากนั้นท่านก็ต้องรอฟังประกาศเรื่อยนะ
เขาก็จะมีอะไรเพิ่มเติมมาตามแต่สถานการณ์ในแต่ละวัน
ค่ะนอกจากจะระวังโทษจำคุกและปรับตามนี้เนี่ยนะคะ
อาจจะมีการพิจารณาโทษตามกฎหมายอื่นด้วยเช่น
ตามพรบโรคติดต่อตามพรบว่าด้วยสินค้าและบริการ
ขึ้นอยู่กับความผิดในลักษณะไหนยังไงครับนี่นะคะ
ขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษด้วยอาจารย์วิศนุแถลงมีภาษาอังกฤษด้วย
ให้ทำและควรทำหมายถึงแบบนี้ค่ะครับ
จะขอความร่วมมือให้ทำและยังไม่ได้เป็นภาคบังคับตามกฎหมายนะคะ
เรื่องแรกคือบุคคลควรอยู่ในที่พักอาศัย
เพื่อป้องกันการติดเชื้อประกอบด้วย
ผู้สูงอายุที่มีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไป
เด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่าห้าปี
คนที่เป็นโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวาน
ความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง
โรคระบบทางเดินหายใจโรคภูมิแพ้
อันนี้คือขอความร่วมมือนะคะว่าควรอยู่บ้านยังไม่ได้ถึงขั้นห้ามทำนะคะ
ในส่วนนี้ก็จะมีการยกเว้นให้บุคคลดังต่อไปนี้ค่ะ
คนที่ต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ตามความเหมาะสม
เช่นคนที่จำเป็นต้องไปพบแพทย์
บุคลากรทางการแพทย์กระบวนการยุติธรรม
ตลาดหลักทรัพย์สถาบันการเงินสื่อมวลชน
โทรคมนาคมปรายศนีย์รวมถึงกระบวนการขนส่งผู้โดยสาร
อาหารและสินค้าจำเป็นนะคะครับส่วนสุดท้ายค่ะคือเรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัด
อันนี้หลายคนสงสัยนะคะยังไม่ได้อยู่ในข้อห้ามทำนะคะ
แต่เป็นสิ่งที่ควรทำหมายความว่าขอความร่วมมือนั่นแหละค่ะ
ขอความร่วมมืองดหรือชะลอการเดินทางข้ามจังหวัดออกไปก่อน
ถ้าจำเป็นต้องเดินทางต้องรับการตรวจคัดกรอง
และปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับถ้าท่านจะเดินทางก็ไปได้แต่ท่านก็ต้องยอมรับ

เดินทางออกนอกจังหวัดก็ต้องกักตัวสิบสี่วันตามมาตรการเดิมเลย

ยังไม่มีเคอร์ฟิลล์นะฮะ อาจารย์วิศนุบอกว่าช่วยกันเถอะ ใช่ค่ะ
อย่าให้ไปถึงขั้นเคอร์ฟิลล์เลยเพราะว่าถ้าเคอร์ฟิลล์โรคระบาดเนี่ย
มันไปจำกัดช่วงเวลาไม่ได้นะค่ะโรคระบาดมันไม่มีเวลานะ
ถูกต้องไม่เหมือนเคอร์ฟิลล์สถานการณ์การเมือง
เคอร์ฟิลล์สามจังหวัดชายแดนใต้มันจะต่างกันเลย
นั้นห้ามออกจากบ้านเวลากลางคืนแต่โรคระบาดบางทีเคอร์ฟิลล
เดี๋ยวต้องอยู่กันทั้งวันทำไงถ้าไม่ช่วยกัน

แล้วก็ที่เปิดยังเปิดเหมือนเดิมนะครับฝากแจ้งหน่อยหนึ่งนะฮะ
ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตตลาดธนาคาร
ตลาดที่ขายอาหารจำเป็นข้าวปลาอาหาร
แก๊สปั๊มน้ำมันรถสาธารณะอะไรพวกนี้

คือมาตรการเดิมคงไว้เหมือนเดิม

เพื่อความเข้าใจตามพรกรฉุกเฉินนะคะ
คุณผู้ชมคะมาดูตัวเลขของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ล่าสุดในบ้านเราณวันนี้นะคะ
ตัวเลขอย่างละเอียดเนี่ยค่ะเราขึ้นให้มุมจอ
แล้วก็จะทยอยขึ้นเรื่อยต่อเนื่องตลอดทั้งรายการ
ณวันนี้กระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยเจ็ดรายนะคะ
แล้วก็ยังมีบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อเพิ่มด้วย
แล้วก็ที่เพิ่มมาไม่เหมือนกับวันอื่นก็คือมีผู้ต้องขัง
มีผู้ต้องขังในเรือนจำติดโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ

ตัวยาที่คาดว่ารักษาแล้วก็ส่งผลดีต่อการรักษาโควิด สิบเก้า
กำลังจะส่งมาถึงเมืองไทยในช่วงเดือนเมษายนนี้

กระทรวงสาธารณสุขออกมาแจกแจงแบบนี้ค่ะ

คือกลุ่มผู้ที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยรายเดิม ยี่สิบเจ็ด ราย
เป็นผู้ป่วยในกลุ่มสนามมวยสี่ราย

สัมผัสผู้ป่วยที่มีรายงานมาก่อนหน้านี้สิบสี่ราย

มีผู้ต้องขังด้วยนะคะที่ติดโรคโควิดสิบเก้า
มีรายงานมาคือวันนี้เลยที่พบผู้ต้องขังติดโควิดสิบเก้าด้วย
แล้วก็มีผู้เข้าร่วมพิธีทางศาสนาที่มาเลเซียสี่รายค่ะ

กลุ่มผู้ป่วยใหม่ สิบสาม รายค่ะ
คือกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศหกราย

หรือสัมผัสชาวต่างชาติ ห้า ราย
และบุคลากรทางการแพทย์ก็ติดเพิ่มอีกสองคนนะคะ
ส่วนกลุ่มที่ยืนยันว่าพบเชื้อแล้วแต่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรค

แต่ว่าวันนี้ก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายและกลับบ้านได้แล้วนะคะ
เพิ่มอีกสิบสามรายนะคะ
ก็ต้องย้ำว่ารักษาหาย
สะสมรวมนะตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับในบ้านเรา
รายแล้วคุณภาคภูมิเกือบแตะหลักพันแล้วนะ

อยู่ระหว่างการรักษาในโรงพยาบาล แปดร้อยหกสิบ ราย
เสียชีวิตสะสมสี่รายค่ะ
ความพร้อมของอุปกรณ์และบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยนะคะ
ปกป้องร่างกายทางการแพทย์รวมถึงยาฟาวิพิราเวียจากต่างประเทศ
ชื่อยานี้คุณผู้ชมน่าจะคุ้นกันอยู่แล้ว
เพราะว่าเป็นยาที่เราเห็นข่าวแล้วแหละว่าส่งผลในการรักษาโควิดสิบเก้าได้ดี
ซึ่งก็ต้องประเมินก่อนค่ะว่าถ้าเรามีผู้ป่วยแตะหลักแบบ ห้าพัน คนนะนะ
จะต้องใช้ยามากถึง สามแสนห้าหมื่น เมตร อืม
เบื้องต้นเราได้รับการตอบรับมาแล้วนะคะ
ว่ายาฟาวิพิราเวียเนี่ยจะมาถึงบ้านเราเมษายนนี้ สองแสนเมตร
ดังนั้นในแพทย์ทวีสินบอกว่าถ้าให้ประเมินนะตอนนี้นะถือว่าพอ

ส่วนที่มีผู้ต้องขังติดเชื้อเนี่ยค่ะ ระบบการสอบสวนโรคก็จะต้องแยก
ผู้ติดเชื้อจัดห้องควบคุมโรค
ทีมแพทย์และผู้บัญชาการเรือนจำก็จะต้องทำงานอย่างใกล้ชิด
ต้องแยกผู้ป่วยถ้าอาการหนักก็ต้องส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าผู้ต้องขังเขาอยู่รวมกันเยอะ
ถ้ารู้ว่าป่วยปุ๊บต้องแยกนะคะ
แพทย์อัศดังรวยอาจินรองอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
กรมควบคุมโรคร่วมมือกับกรมราชธรรมให้งดเยี่ยมก่อนนะคะณตอนนี้
รวมถึงต้องคัดกรองผู้ต้องขังรายใหม่
และผู้ต้องขังที่ย้ายเรือนจำอย่างเข้มข้นด้วยค่ะ

เขาได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ยอมเปิดเผยว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยง
แล้วก็ไปหาหมอใช่ค่ะไปโรงพยาบาล
ทำแพทย์ทำเจ้าหน้าที่เขาติดกันไปต้องกักตัวกันเยอะแยะ
นะท่านอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวท่านรอฟัง
เดี๋ยวท่านรอฟังว่าโอ้โหเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ

ตอนนี้เรามีพื้นที่ห้าสิบจังหวัดทั่วประเทศนะครับ
ที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ
จังหวัดนะครับท่านผู้ชมครับที่เรามีผู้ติดเชื้ออยู่

ภาคกลางที่กรุงเทพมหานครพบผู้ป่วยเพิ่มอีกสามสิบเจ็ดรายนะครับ
รวมเป็นตอนนี้สามร้อยแปดสิบหกรายจากเก้าร้อยสามสิบสี่รายนะฮะ

ตามมาด้วยนนทบุรีห้าสิบสองสมุทรปราการยี่สิบ
แล้วก็มีเพชรชบุรีที่เป็นจังหวัดใหม่ที่พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามีหนึ่งรายนะฮะ
ภาพรวมแล้วในพื้นที่กรุงเทพและภาคกลาง
มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าอยู่สิบสี่จังหวัดจากสิบเก้าจังหวัดนี่นะฮะ
ภาคเหนือยังพบผู้ป่วยมากที่สุดที่เชียงใหม่นะครับ

เพชรชบูรณ์สามสุโขทัยสองอุทัยธานีเป็นจังหวัดที่พบผู้ป่วยหนึ่งรายนะฮะ

แล้วก็ภาพรวมของภาคเหนือพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็นแปดจากสิบแปดจังหวัดนะครับ
ภาคอีสานไม่พบผู้ป่วยที่มาจากจังหวัดใหม่นะฮะ
แต่มีนะฮะมีผู้ป่วยอยู่นะครับ
ภาพรวมแล้วมีผู้ติดเชื้ออยู่สิบสองจากยี่สิบจังหวัดในภาคอีสาน
มีอุดรธานีที่พบผู้ป่วยเพิ่มเป็นหกรายตอนนี้นะครับ
ส่วนอุบลรัชธานีพบผู้ป่วยมากที่สุดก็คือสิบสองนะฮะ
ภาคตะวันออกพบผู้ป่วยหกจังหวัดจากเจ็ดจังหวัดนะฮะ
มีผู้ป่วยมากสุดอยู่ที่ชนบุรีสามสิบสามราย
ฉะเชิงเซากับสาแก้วพบผู้ป่วยจังหวัดละห้าราย
ปราจีนบุรีสามรายระยองสองรายแล้วก็ที่จันทบุรีอีกหนึ่งรายนะครับ
ส่วนภาคใต้ เราพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในหลายจังหวัดนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็ยังพบที่สุดมากที่สุดเนี่ยคือที่จังหวัดปัตตานีนะฮะยี่สิบหกราย
รองลงมาคือภูเก็ตยี่สิบห้ายะลายี่สิบสงขลาสิบหก
มีจังหวัดที่เป็นจังหวัดใหม่ที่พบผู้ป่วยเพิ่มนะฮะ
ก็เพิ่มหนึ่งนะฮะเพิ่มมาใหม่คือจังหวัดตรังนะครับ
ทำให้ภาพรวมมีสิบจังหวัดจากสิบสี่จังหวัดทางภาคใต้
ที่มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
แล้วก็ยังมีผู้ที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีกสองร้อยสองรายนะ
ว่าเขาไปติดที่ไหนอะไรแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยถ้าจะดูเป็นโซนนะครับ
มากที่สุดคือภาคกลางนะครับตามมาด้วยภาคใต้ตะวันออก
แล้วก็อีสานแล้วก็ภาคเหนือภาคกลางนี้รวมกรุงเทพด้วยนะฮะ
ก็เลยมากที่สุดนะครับสรุปแล้วเรามีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้า
กระจายอยู่ห้าสิบจังหวัด ในทั่วพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทยณขณะนี้
นี่แหละฮะเหตุผลความจำเป็นที่บอกว่าถ้าไม่จำเป็นท่านอย่าเพิ่งไปไหนกันเลยในช่วงนี้
ใช่ขอความร่วมมือถ้าไม่จำเป็นอย่าเดินทางเพราะว่าตัวเลขที่กระจายไปในต่างจังหวัดเนี่ย
เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญจริงนะคะ
คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้ค่ะเมื่อช่วงเย็นนี้เองเป็นข่าวด่วนจากทางอังกฤษนะคะ
เจ้าฟ้าชายชาวส์มกุฎราชกุมารแห่งราชวงศ์อังกฤษทรงเข้ารับการตรวจและพบว่าป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านได้เห็นคลิปภาพนี้นะคะ
คือพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปในงานงานหนึ่งนะคะและพระองค์ ยกมือไหว้แบบนี้ค่ะ
แทนการเช็คแฮนด์หรือว่าการจับมือเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แล้วก็ได้เห็นมีคนถอนสายบัวเหมือนกับไทยด้วยนะคะในภาพของงานนี้
แต่ปรากฏว่าเจ้าฟ้าชายชาวสมกุฎราชกุมารแห่งราชวงศ์อังกฤษ
เป็นเชื้อพระวงศ์ระดับสูงพระองค์แรกของอังกฤษที่ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
สำนักพระราชวังอังกฤษเปิดเผยว่าพระอาการของเจ้าฟ้าชายชาลส์
พระชนมายุเจ็ดสิบสองพันศาไม่รุนแรงนะคะยังมีสุขภาพดี
ปัจจุบันเจ้าฟ้าชายชาลส์และคามิล่าพระชายาทรงทำงานที่บ้านเป็นเวลาหลายวันแล้ว
ก่อนหน้านี้กลางเดือนที่ผ่านมาเจ้าฟ้าชายชาวส์เพิ่งปรากฏพระองค์ออกงาน
แล้วก็คือฮามากอย่างที่บอกคุณผู้ชมมาค่ะว่าพระองค์จับมือ
ไม่จับมือนี่ไหว้แทนนะคะป้องกันการระบาดของโควิดสิบเก้า
แต่รายงานระบุว่าเจ้าฟ้าชายชาวส์ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองเมื่อ สิบสอง มีนาคม
สำนักพระราชวังบักกิงแฮมระบุว่าตอนนี้สมเด็จพระราชินีนาถทรงมีพระ
ลานามัยที่แข็งแรงนะคะ ครับ อังกฤษเองก็
นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ยี่สิบห้า
มีนาคมก็อย่างที่รัฐบาลได้บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้
คนไทยทุกคนนะฮะให้กับประเทศไทยในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด

ตั้งแต่พุทธกาลเนี่ยพอมีโรคร้ายก็สวดบทนี้กันนะครับ
วันนี้มีวัดเจ็ดแห่งนะครับเป็นวัดสำคัญของไทยทั้งส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคนะครับ
ที่ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สวดบทรัตนสูตรนะครับ
นี่เป็นพิธีที่มีขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
ที่ส่วนกลางก็กรุงเทพมหานครสามวัดนะครับ มีวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร
วัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครวัดไตรมิตรวิทยารามเขตสัมพันธวงศ์
ส่วนภูมิภาคมีสี่วัดนะครับคือวัดเจดีหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
วัดพระนารายมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
วัดพระมหาธาตุอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
และวัดบุรพาพิทยารามจังหวัดจันทบุรีรวมเจ็ดวัดด้วยกันนะครับ
นอกจากนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ยังให้ทุกวัดทั่วราชอาณาจักรสี่หมื่นวัด
และวัดไทยในต่างประเทศ จัดสวดบทรัตนสูตรด้วยนะครับ

บทสวดรัตนสูตรเป็นบทสวดที่ในสมัยพุทธกาล

ส่งให้พระสุขสงฆ์สวดเพื่อขจัดปัดเป่าโรคร้าย
อุปัตวันตรายทั้งมวลให้กับประชาชนปลอดภัยจากโรคระบาดในช่วงนั้น
ซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็ขยายวงกว้างสร้างความตื่นตนกกับประชาชน
ดังนั้นเพื่อความเป็นมงคลกับประเทศให้ประชาชนมีขวัญกำลังใจ
มีสติในการใช้ชีวิตประจำวัน
รัฐบาลจึงได้จัดให้วัดทั่วประเทศไทยอัญเชิญบทสวดรัตนสูตรมาเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
จากนี้ไปก็จะสวดทุกเย็นนะครับหลังการทำวัดเย็นของแต่ละวัด

ชมจากการถ่ายทอดสดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ย
ก็จะเห็นว่ามีการจัดนั่งระยะห่างกันประมาณหนึ่งเมตร

ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ที่กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศเอาไว้แล้วก็ไม่อนุญาตให้ประชาชนได้เข้าไปร่วมฟังในสถานที่นะครับ
ก็เป็นการรับฟังจากทางบ้านเอานะครับ
นะคะคุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ต้องขอความร่วมมือขอร้องเลยดีกว่าค่ะ
เพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกว่าขอร้องเถอะค่ะ
ปกปิดข้อมูลกับคุณหมอเลยเช่นบางคนนะผู้ป่วยเดินทางไปโรงพยาบาลไปพบแพทย์
แต่ไม่ยอมบอกไม่ยอมบอกประวัติตัวเองว่าอ๋อก่อนหน้านี้ผมไปสนามมวยมา
หรือก่อนหน้านี้ที่ฉันไปสถานบันเทิงย่านทองหล่อมาที่มีคนติดโควิดสิบเก้าไม่ยอมบอก
กลายเป็นว่าบุคลากรทางการแพทย์เขาต้องติดโควิดสิบเก้าไปด้วย
คือทางคุณหมอและพยาบาลเขาบอกเลยว่าไม่ได้รังเกียจผู้ป่วยนะคะ
แต่หมอและพยาบาลเองเขาก็ต้องป้องกันตัวเองจากการติดโรค
แต่คุณไม่บอกแบบนี้ส่งผลกระทบที่โอ้โหล่าสุดตอนนี้เนี่ย
วันนี้มีบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิดสิบเก้าเพิ่มอีกสองคน
แล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์อีกยี่สิบห้าคนต้องโดนกักตัวไป
เป็นบุคคลเสี่ยงเป็นบุคคลที่ต้องเฝ้าระวัง
ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์เหล่านี้คือบุคคลสำคัญที่เขาช่วยคุณ
ที่เขาช่วยรักษาโรคให้คุณแต่ต้องมาติดโควิดสิบเก้าสาเหตุเพราะคุณปกปิดข้อมูลเนี่ยค่ะ
คือสองคนที่ติดทีนี้เพื่อนร่วมงานที่ใกล้ชิดก็เลยต้องกักตัวกันใช่ไหม
ถ้าคุณบอกคือปกติแพทย์พยาบาลเขาก็ป้องกันอยู่แล้วแหละ
แต่ถ้าคุณบอกว่าเออผมเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับเขาก็จะป้องกันเข้มข้นขึ้นอีก
กลายเป็นว่าตอนนี้ค่ะติดเพิ่มสองคนนะคะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์กักตัวยี่สิบห้าคน
ในยี่สิบห้าคนนี้เป็นบุคลากรในห้องผ่าตัดสิบห้าคนนะคะ เป็นแพทย์ที่ทำงานใกล้ชิดอีกสิบคนนะคะเนี่ยค่ะ
ทำให้ตอนนี้นะคะมีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อสะสมรวมหกคนแล้วนะคะ
เมื่อวานมีแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขติดเชื้อไปสี่คนสาเหตุเหมือนกันเลย
สาเหตุก็คือผู้ป่วยปกปิดประวัติว่าตัวเองไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่จะติดโควิด สิบเก้า
ก็คือผู้ป่วยที่ไปพบแพทย์ไม่ยอมบอกประวัติในตอนต้นมาแจ้งประวัติเอาทีหลัง

สามีไปสนามมวยมาค่ะ
อย่างนี้คุณหมอก็ไม่รู้

ก็เลยแนะนำว่าอย่าปิดข้อมูลเลยนะคะ
ทีมแพทย์ไม่ได้รังเกียจผู้ป่วยนะคะ
จากจะต้องปกป้องผู้ป่วยแล้ว
ทีมแพทย์เขาก็ต้องปกป้องตัวเองด้วย
เพราะในหนึ่งวันเนี่ยทั้งหมอทั้งพยาบาล
เขาต้องดูแลคนไข้เป็นหลักร้อยคน
แต่กลายเป็นว่าเนี่ยค่ะต้องมาถูกกักตัว

แล้วแบบนี้บุคลากรทางการแพทย์ก็น้อยลง
น้อยลงในการจะไปรักษาไปดูแลผู้ป่วย
มันกระทบกับภาพรวมของสาธารณสุขนะคะ ขอความร่วมมือประชาชนทุกคนนะครับหากป่วยมีไข้ มีอาการทางระบบทางเดินหายใจให้รีบพบแพทย์ทันที อย่าปกปิดข้อมูลเพื่อจะได้วินิจฉัย รักษาได้ทันท่วงทีและขอให้ทุกคนคำนึงถึงความปลอดภัยของแพทย์ พยาบาลบุคลากรสาธารณสุขนะครับ
มีประวัติอีกรายหนึ่งวันนี้บุคลากรทางการแพทย์สองราย มีประวัติว่าตรวจผู้ป่วยนะครับ
เสร็จแล้วมาทราบทีหลังว่า
สามีนะครับได้ไป สนามมวยมาก่อน

ก็เลยทำให้บุคลากรทางการแพทย์ท่านนั้น
ต้องได้รับเชื้อนะครับ
ถ้ามีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ
บุคลากรทางการแพทย์ของเราไม่ได้ต้องการ

ต้องการที่จะ ได้ปกป้องท่านและปกป้องตัวเอง
เพราะเขาจะต้องได้ตรวจคนไข้อีกวันหนึ่ง

ปรากฏว่าจะต้องถูกแยกกักตัวนะครับ

ก็ยังโชคดีว่าทั้งสองรายนี้

ก็ยังสามารถที่ดูแลตัวเองได้

มันเหมือนกับเรากำลังทำสงครามกำลัง

ในตอนนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมต้องคิดภาพตรงนี้ด้วยเนี่ย
แต่ว่าคุณรู้สึกเจ็บป่วยไม่สบาย
คุณมาหาหมอแต่คุณไม่บอก คุณจะไปกลัวอะไร
สิบเก้า สาเหตุก็คือมี
การปกปิดข้อมูลของผู้ป่วยอะไรแบบนี้นะคะ
ว่าราชการจังหวัดบุรีรำนายทัชกรหัทยากูล
ยืนยันแบบนี้ค่ะว่าคือหนึ่งในห้ารายของผู้ติดโควิดสิบเก้าในจังหวัดบุรีรำ
เป็นวิสัญญีแพทย์โรงพยาบาลบุรีรำจริง
แต่ไม่ได้ติดเชื้อจากผู้ป่วยที่เข้ามารักษาในโรงพยาบาลแล้วปกปิดข้อมูลนะคะ
ไม่เกี่ยวคือคุณหมอท่านติดอยู่แล้ว
แพทย์ภูวดลกิติวัฒนาศาลผู้มนุยการโรงพยาบาลบุรีรำบอกว่า
คือวิสัญญีแพทย์ท่านนี้ค่ะที่ติดเชื้อ
ทางโรงพยาบาลตรวจเจอเมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคม
จากการสอบสวนโรคพบว่าช่วงสิบสี่วันก่อนป่วย
เดินทางออกนอกพื้นที่จังหวัดบุรีรำไปภาคใต้
เข้ากรุงเทพไปนครราชศรีมาแล้วก็กลับมาปฏิบัติงาน
สัญญีแพทย์ก็คือดมยาผู้ป่วยค่ะ
ให้เขาสลบก่อนผ่าตัดนะคะ
ในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มีนาคม ไม่มีผู้ป่วยรายไหน ติดเชื้อ
หรืออยู่ในข่ายต้องสงสัยว่าป่วยนะคะ
คือคุณหมอไม่ได้ติดจากผู้ป่วยที่คุณหมอรมยาให้นะคะ
มีนาคมคุณหมอเริ่มมีน้ำมูกอะค่ะ
แหบเจ็บคอเล็กน้อยไข้ต่ำแล้วก็ไอมากขึ้น
ไปตรวจแต่ผลเป็นลบค่ะก็เลยกลับบ้าน
มีนาคมไอมากขึ้นมีน้ำมูกมากขึ้น
ก็เลยปรึกษาอายุระแพทย์โรคติดเชื้อ
วินิจฉัยว่าเป็นปอดอักเสบค่ะ
ผลตรวจออกมาชัดเจนว่าติดโควิด๑๙
ก็คือ๒๓มีนาคมนะคะก็เริ่มรับยา
ตอนนี้อาการดีขึ้นค่ะอาการเกือบเป็นปกติแล้วนะคะ
ทีนี้ค่ะ การให้บริการผู้ป่วยเนี่ยทำให้
แพทย์พยาบาลบุคลากรที่จะต้องสัมผัสกับวิสัญญีแพทย์ท่านนี้ค่ะ
กลายเป็นต้องกักตัวเหมือนกันเพื่อสังเกตอาการ

เกือบสี่สิบคนที่บุคลากรทางการแพทย์ต้องกักตัวเพื่อความปลอดภัย

แต่ทางโรงพยาบาลบุรีรำบอกว่ายังไม่ปิดห้องผ่าตัดนะคะ
ไม่ได้ปิดห้องผ่าตัดยังดูแลผู้ป่วยได้
ในแพทย์วิทิต สฤษฎีชัยกุลในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรำบอกว่า
จากการสอบสวนโรคน่าจะติดเชื้อจากการไปต่างจังหวัดค่ะ
จังหวัดที่มีความเสี่ยงค่ะ
จากการสอบสวนโรคของคณะกรรมการสอบสวนโรคของจังหวัดเนี่ย
ตั้งสมมติฐานว่าน่าจะมีการติดเชื้อมาจากภายนอก นะครับ
เนื่องจากมีการเดินทางไปในจังหวัดหรือพื้นที่เสี่ยงหลายจังหวัด
ในช่วงระยะเวลาฟักตัวพอดี
จากการนี้เนี่ยเราได้กำชับให้ทาง แพทย์หรือบุคลากรทางแพทย์
ทุกคนที่ปฏิบัติงานในจังหวัดบุรีรัมย์ได้เน้นย้ำการปฏิบัติตน
ตามมาตรฐานการควบคุมโรคการติดเชื้อในโรงพยาบาล

ด้านเพจเฟซบุ๊กหมอแหลปแพนด้าโพสต์ภาพของหมอแหลปพร้อมกับทีมรถเคลื่อนที่
สำหรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้ถึงบ้านค่ะ ครับ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าตรวจโควิดถึงบ้านมาแล้วครับ
กลุ่มเสี่ยงไม่ต้องออกมาจากบ้านลดการแพร่เชื้อให้ผู้อื่น
เฟสแรกเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลก่อน
ใครสนใจตรวจโควิดสิบเก้าด้วยวิธีมาตรฐานไม่ต้องออกมาจากบ้าน
โมเดลแรกในประเทศไทยเราจะผ่านไปด้วยกันนี่นะคะ
แล้วก็มีแฮชแท็กโฮมโควิดคือไปตรวจโควิดให้กับบ้านถึงบ้านเลย
แล้วก็แฮชแท็กหมอแหลปแพนด้าโฮมโควิดนะคะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่ม๓

หนึ่งในนั้นเนี่ยที่บอกว่าเป็นผู้ที่เข้าไปดูมวยที่สนามมวยลุมพินี
ตกลงเราไปตรวจสอบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
กระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยเอาไว้นะครับ
ว่ามีผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเมื่อวานนี้
แล้วที่พบว่าที่เสียชีวิตหนึ่งในนั้นนะครับ
เป็นผู้ที่เข้าไปดูมวยที่สนามมวยลุมพินีเมื่อวันที่หกมีนาคมนะครับ
วันนั้นแมททิวดีนไปเป็นพิธีกรนะฮะ
ล่าสุดทนายสุกฤตแพร่กรีธาเวททนายความเพื่อคนมวยบอกว่า
จากการตรวจสอบนะครับพบว่าเป็นเซียนมวยจริงนะฮะ เป็นเซียนมวยจริงนะครับ
เขาใช้ชื่อในวงการมวยว่าผู้พันยงกมสองล็อกสาม
มีล็อกสามด้วยเพราะว่าเขาจะมาเชียร์มวยที่สนามมวยลุมพินีเนี่ย

ล็อกสามนี่เป็นล็อกที่มีราคาบัตรเข้าชมถูกที่สุดในสนามมวย
คุณผู้ชมถ้านึกภาพไม่ออก เราทำแผนผังให้ดูนะฮะ
ก่อนหน้านี้ถ้าท่านจำได้เราเคยทำกราฟิกเกี่ยวกับเวทีมวยลุมพินีนะครับ
ผังที่เหล่าบรรดาเซียนมวยที่ติดโควิดสิบเก้าเขาไปเชียร์มวยกันเนี่ย
ส่วนใหญ่จะอยู่ล็อกสองนะฮะที่นี่ติดเกือบร้อยนะตั้งแต่หกมีนาคมอะไม่รู้ว่า
ใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นจากเวทีนี้แล้วก็ติดกันไปเกือบร้อยแล้ว
ล็อกสองเนี่ยเยอะสุดนะแต่ผู้เสียชีวิตเขาอยู่ล็อกสามอยู่เหนือขึ้นไป อีกชั้นหนึ่ง
ข้างบนสุดตรงนั้นนะครับเซียนมวยที่เสียชีวิตจากข้อมูลของเพื่อนเพื่อน
เซียนมวยคนอื่นบอกว่าเป็นคนที่อายุเยอะแล้วนะจากข้อมูลของผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเนี่ย
พบว่าอายุเจ็ดสิบเก้าปีเป็นคนชนบุรีแต่ว่าเขามีฐานะแล้วก็ชอบตระเวนไปเชียร์มวยชมมวย
โดยเฉพาะเวทีใหญ่รายการใหญ่ไม่เคยพลาดนะฮะไปตลอดนะครับ แต่ว่ารายละเอียด อะไรต่าง

บอกเขาไม่รู้แล้วเขาก็เจอเจอเวลามาเชียร์มวยนี่แหละ
พอมารู้ข่าวว่าป่วยนะฮะ
ก็คือทางโรงพยาบาลบำราชนราดูล
รับเข้ารักษาตัวเมื่อสิบหกมีนาคม
หลังจากไปดูมวยที่เวทีมวยลุมพินีหกมีนาคมนะฮะ
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวานนี้ยี่สิบสี่มีนาคม
ตามการแถลงข่าวของกระทรวงสาธารณสุข

ญาติญาติได้ทำพิธีชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับก็ตามขั้นตอนที่กระทรวงสาธารณสุขเขาเน้นย้ำมา
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะฮะ
ทีนี้ส่วนหนึ่งที่ต้องยอมรับกันก็คือหลายคนเนี่ยมองว่า
เวทีมวยลุมพินีเมื่อหกมีนาคมนี่แหละ
ที่เป็นจุดที่ทำให้เชื้อเนี่ยมันแพร่กระจายออกไปเยอะนะฮะ
จากคนหนึ่งที่อ่าติดเข้ามาไม่รู้ติดจากไหนอะไรยังไงแหละนะอ่า

แต่พอคุณเข้ามาตรงนี้เนี่ยเชียร์กันเนี่ยตะโกงตะโกน
น้ำลงน้ำลายเหงื่อใครใช่ค่ะติดไปอีกเยอะ
แล้วเป็นสถานที่ปิดคืออยู่กันในแบบในนั้นอะ อ่า มันแออัด
แล้วแต่ละคนก็ทีนี้ก็ไปแล้วโอ้โหแยกย้ายกันไปมากมายหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะฮะ
ว่ากันว่ามีผู้เข้าไปเชียร์มวยในวันนั้นนะ เกือบหมื่น นะเกือบหมื่นนะครับ
วันนี้ฝ่ายประชาสัมพันธ์เวทีมวยลุมพินีออกแถลงการนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยบอกว่าที่มีข่าวมีกระแส หรือว่าต่อว่าต่อขาน
มายังคนที่มาดูมวยหรือว่าเวทีมวยลุมพินีที่เปิดแข่งเมื่อหกมีนาคมแล้วเป็นหมื่นเนี่ยขอบอกว่าไม่จริง
มีคนที่เข้ามาในวันนั้นทั้งคนดูสื่อมวลชนเจ้าหน้าที่หรือว่านักมวยพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงทั้งหลายเนี่ยไม่เกิน สองพัน
เขายืนยันว่าไม่เกิน สองพันห้าร้อย คนนะ แล้วความจุแบบเต็มๆเลยของเวทีมวยลุมพินีเดี๋ยวนี้อยู่แถวรามอินทราแล้วเนี่ยก็คือประมาณ ห้าพัน ที่นั่งเท่านั้น
เพราะฉะนั้นขอแก้ข่าวว่าไม่จริงเป็นหมื่นเนี่ยไม่จริงนะฮะส่วนที่เหลือก็คือเขาก็ยังไม่ได้ชี้แจงนะ
ค่ะ อ่าว่าเอ๊ะทำไมถึงจัดล่ะหกมีนาคมเนี่ยก็ในเมื่อสามมีนาคมอ่าเพิ่งมีคำสั่งของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับมาตรการในการแก้ปัญหาโควิดสิบเก้า
ขอความร่วมมืองดกิจกรรมที่มีการรวมตัว
กกทก็มีหนังสือสี่มีนาคม
คม ไปยังสนามมวยต่าง

ยังจัดอยู่ จัดเวทีใหญ่ด้วย

ก็แค่ขอความร่วมมือว่าใครที่ไปไปพบแพทย์ดีกว่า

คุณผู้ชมคะส่วนปัญหานี้มันเกิดขึ้นอีกแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยมีวัยรุ่นที่เขาแบบ
จังหวัดเขาสั่งปิดสถานบันเทิงยามค่ำคืน

ใช่ก็คือวัยรุ่นกลายเป็นไปจับกลุ่มกินเหล้ากันอะไรกันนะคะ

มีเจ้าหน้าที่ไปเตือนว่าระวังนะมันอันตรายนะ
ตอนนี้ต้องป้องกันการระบาดของโควิดสิบเก้านะ

ครับ
เอามาดูนะครับกลุ่มคนนะฮะที่เห็นแก่ตัวนะฮะ
นั่งซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มานั่งกินสะพานหินนะฮะ

ดูนะ ดูความเห็นแก่ตัวนะฮะ

นะดูนะดูกลุ่มรถนะฮะ
ตำรวจเขามาเตือนก็ยังฮะมีการเปิดเครื่องเสียงด้วยนะฮะ เปิดเพลงเราก็ไม่ได้

มันสมควรไหมเขาไม่ให้มานั่งดื่มนั่งกินให้จับกลุ่ม มา
จับกลุ่ม พี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับพี่พี่เป็นนักข่าวที่มาขู่ประชาชนแบบนี้แหละครับ ผมไม่ได้ขู่แต่ว่า
ก็คุณถ่ายผมก่อนถูกไหม เอาพี่ถ่ายก่อนเมื่อกี้พี่ยืนถ่ายอยู่ตรงนั้นพี่
พี่เอาแต่ตอนพี่พูดพี่ทำพอตอนผมทำพี่พูดเห็นไหมเปรียบประชาชน
คุณก็ควรรู้ตัวดิว่าเออเป็นยังไง
มันเป็นพื้นที่สาธารณะเขาได้ไม่ติดป้ายอะไรเลย
โอ้โหเขาไม่ติดป้ายเขาแจ้งกันในเฟสในไงเขาเทือน
เรื่องโควงโควิดคุณยังใส่หน้ากากอยู่เลย วันที่ยี่สิบหก
เอาเขามานั่งกินข้าวกันพี่ ครับ กินข้าว อันนี้เรียกว่าข้าวนะ
ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวเราคุยกันดีๆดีกว่านะ ใช่
สิทธิของเรานะถ้าพี่เป็นตำรวจพี่ใส่เครื่องแบบพี่มาทำแบบนี้ได้ พี่ไม่ใช่ว่าอะไรก็

เอาถ่ายรูปเอาพอเราถ่ายกลับพี่บอกว่าอย่าถ่ายผม
เป็นนักข่าวนะเดี๋ยวผมถ่ายกลับขู่อย่างนี้ได้ด้วยเหรอตำรวจเขายัง
พูดดีเลย เราไม่ได้ขู่หรอกแต่ว่า
ไม่ได้ขู่ก็พี่ไม่ได้ถ่ายตอน ก็เอาไว้เห็นเอาให้เห็นคนเราเห็นไหม
พอตัวเองทำไม่เห็นพูดพอคนอื่นทำพอพูด
ก็ควรรู้ตัวบ้างว่าไม่ควรจับกลุ่มไหมไม่ควรจับกลุ่ม
วันที่ยี่สิบหกไม่ใช่เหรอ อืมวันที่
เคอร์ฟิวเพราะภาวะฉุกเฉินนี่ที่ที่บ้าน เหมือนกัน แสดงว่าพี่ก็ต้อง ต้องเยอะกว่าตำรวจเลย
คุณยังไม่เข้าใจเหตุการณ์อีกจนป่านนี้นะ ยังนั่งจับกลุ่มกินกันอยู่อีก

ถ้าไม่มีคนทำก็ไม่มีใครทำมันก็ยังนั่งกินกันอยู่อย่างนี้แหละพี่

ย ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากนะ วันนี้หมูอ้วนใช่ไหม
โอ้โหนี่ค่ะขออนุญาตบอกพี่กัดก่อนค่ะ

ริมถนนใกล้แหลมสะพานหิน
ติดกับคลองที่เชื่อมสู่อ่าวภูเก็ต

อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ

ปิดหลายสถานที่ที่คนมารวมตัวกันเยอะ
เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโควิดสิบเก้า

ตามในคลิปกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
เขาก็อ้างว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ
ไม่ได้มีการติดป้ายว่าห้ามมานั่ง

เขาอ้างสิทธิ์แบบนี้คล้ายกับริมหาดคราวที่แล้วเลย

ไม่ได้ติดป้ายปิดไม่ได้ติดป้ายห้าม

อันนี้กลุ่มเดียวนะครับท่านผู้ชมครับอ่า
เพราะว่าเราเอาเป็นกลุ่มกันแล้วกันนะช่วงนี้นะ
เดี๋ยวจะไปเหมารวมคนในพื้นที่เขา

เขาประกาศยี่สิบหกไม่ใช่เหรอ พรกรฉุกเฉินอะไรนะป้ายก็ไม่มีแต่มันไม่ใช่หรอกฮะ ใช่ค่ะอันนี้คือการขอความร่วมมือจริงๆเข้าใจว่าเป็นพื้นที่สาธารณะที่นำคลิป

แต่อยากจะเตือนว่าคือเป็นห่วงนะคะครับ

เป็นห่วงเรากลัวคุณจะติดโรค
แล้วเดี๋ยวไปต่อกันอีกเยอะเนี่ยมันจะวุ่นวายไปหมด